ค่ะมีความเคลื่อนไหวของแซนวิสาพัฒน์นะคะ
ซึ่งวันนี้แซนพร้อมพยานและทนายไปเข้าให้ปากคำ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะกรณีเรื่องของนายอัจฉริยะค่ะ
คือแซนเนี่ยบอกว่าพร้อมสาบานตามคำท้าของนายอัจฉริยะนะคะ
แล้วก็ท้ากลับด้วยว่านายอัจฉริยะกล้าสาบานเหมือนกันไหม
นะคะขณะที่ทนายความบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานฟ้องค่ะ
นี่ค่ะเป็นช่วงเวลาที่แซนวิสาพัฒน์กับทนาย
ไปที่สอนอท่าข้ามเพื่อเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
แล้วก็ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวถึงประเด็นที่ถูกนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ท้าให้คนบนเรือทั้งหมดไปสาบานที่วัดหงษ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
แซนบอกว่านายอัจฉริยะหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์แล้ว
จึงต้องพึ่งศัยศาสตร์ยอมทำรับคำท้า
แต่ขอทำในกรุงเทพแต่ไม่ไปต่างจังหวัด
แล้วก็ท้ากลับไปด้วยว่านายอัจฉริยะกล้าทำแบบเดียวกันหรือไม่ค่ะ
เขากล้าจะสาบานไหมว่าเขาทำแบบนี้ ด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ได้หวังอะไรอย่างอื่นนอกจากเพื่อเหยื่ออาชญากรรมจริงๆ
พี่ว่าน่าฟ้องไหมคะ เพียงแค่ว่าตอนนี้ก็ต้องมันต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าเยอะอะไม่ธรรมดา
เราก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า ดูที่เขาพูดสิคะไม่ได้มีมูล
เก็บรวบรวม ข้อเท็จจริงต่างๆที่คุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ในหลายๆสื่อนะครับ
เพื่อมาประมวลเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะดำเนินการยื่นฟ้องเป็นการกระทำผิดต่างกรรมต่างวาระ